ไปสองข่าวดิฉันได้สี่ล็อตตัวเลขแล้วนะคะ
ยัง ยังไม่หมด พี่แจ๊คเตรียมจดต่อได้เลย ยังไม่หมดเลยเพราะว่าอะไรคะคุณผู้ชมค่ะ นี่จดจริงนะ จดจริงนะคะจด แล้วจด
ล่าสุดนี่นะคะน้องแอนอรดีบอกเลยว่าเป็นสาวหมอลำที่โด่งดังที่สุดในยุคนี้
งานเพลงก็มีแสดงละครก็มาล่าสุดคุณผู้ชมค่ะ
งานเยอะมากเก็บตังค์ถอยรถป้ายแดงได้แล้วนะ
สุดยอดไปเลยค่ะปังต่อไม่รอแล้วคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้คนบันเทิงหลายต่อหลายคนได้เลิกดีออกรถคันใหม่ป้ายแดง
ล่าสุดก็ถึงคิวลูกทุ่งสาวหมอลำคนนี้ค่ะ
เจ้าของเพลงแว๊บแว๊บแว๊บ

คืออย่างนี้คุณผู้ชมน้องแอนเนี่ยก็ทำงานเก็บเงินจากการร้องเพลงต่างนะ
ในที่สุดค่ะก็สามารถถอยรถคันใหม่ป้ายแดง
ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือรถตู้คันใหญ่เลยแบบนี้
จากน้ำพักน้ำแรงของน้องเองนะคะ
โดยเธอได้นำรถไปให้อาจารย์ที่เคารพนับถือ
พี่แจ๊คเห็นเป็นเลขอะไรไหนเล่าสิ

เธอซูมหน่อยเธอซูมหน่อยเออเธอดูเธอดูไป
ของอย่างนี้ตาดีได้ตาร้ายเสียคุณผู้ชม
เห็นเป็นสามแต่จดไว้ก่อนเจ็ดห้า
แจ๊กกะลินทำดีมากจดเผื่อด้วยนะคะ
ตัวเลขเยอะแยะมากมายยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ
ยังมีอีกหนึ่งหนุ่มคนนี้พ่อลูกหนึ่งไปเลย
คุณกันกันตะถาวร

ท่าทางจะมาแรงด้วยนะอ่าจัดเต็มไม่แพ้กันค่ะ
ถอยรถใหม่ป้ายแดงตั้งใจซื้อให้ลูกชายสุดหล่ออย่างน้องพร้อมค่ะ
ตอนนี้อยู่ในวัยน่ารักน่าชังเลย
แต่ที่เราโฟกัสนั้นทะเบียนรถคันใหม่ค่ะ
ยอยักษ์หนึ่งแปดเก้าสาม

ใกล้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาลแล้ว
ชอบเลขไหนคุณผู้ชมก็เลือกเอาเลยนะคะ
ส่วนพวกเราโหตั้งแต่อ่านมาตั้งแต่ต้นเดือน
หัวจะปวดเอาตอนนี้เวียนหัวแล้วไม่ไหว

เชื่อไหมนี่จดทุกงวดแล้วมีถูกด้วย

ตอนนี้นายเราดูอยู่ดูรายการอยู่
แล้วนางก็ถามว่าตอนทำงานจริงจังแค่นี้
คือจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นดาราดังเนาะ
เราก็แบบนำเสนอข้อมูลแบบเวลารถป้ายดงป้ายแดงออกมา

หมดก็คือติดตามได้นะคะถ้ามีเพจนะคะ